ที่แรกนึกว่าหนังจักรวงเหรอ
แหวนอะเต็มแบบเต็มทั้งห้านิ้วเลยนะคุณผู้ชม

นิ้วพี่ โอ้โห นิ้ว นางจะเน่าแล้ว ใช่ยังไม่ พอ
พี่เบิร์ตยังไม่พอไม่ใช่แค่นิ้วอย่างเดียว

จะเน่าอยู่แล้วใช้เวลาตัดอยู่สักพักนึงเลยเดี๋ยวดูตอนที่เจ้าหน้าที่เขาพยายามช่วยกัน
ครึ่งข้อนวันนะคะ ตัดได้เหรอ?
ลองดูก่อน ตอนเจียตอนเจียค่ะตอนเจียเนี่ยนะ
นี่นี่เห็นไหม นอนแล้วก็ค่อยเจียออก เอาจากแขนก่อน เอาจากแขน
คือแขนมันหนักสุดอะมันบวมมันเป่งขนาดนั้นแล้วอะค่ะ
นี่เจ้าหน้าที่ใต้เต็กตึงบางขันที่นครศรีธรรมราชนะ

หินเจียเอาครีมมาตัดทั้งอะไรอยู่ตรงแขนด้วย

ผู้ชายคนนี้ค่ะอายุสามสิบปีเขาใส่อะไรบ้างอะ

เหล็กกลมแล้วก็แหวนที่มันใส่น็อตอะ
มันเป็นชิ้นส่วนของมอเตอร์ไซค์คุณผู้ชม

เต็มทั้งห้านิ้วแบบนี้แล้วอะค่ะ
โอ๊ยมันบวมมันอักเสบมันเขียวมันแดงแบบนี้
ที่แขนเนี่ยก็มีเป็นเหมือนกับแบบเป็นเหล็กอะ

แล้วการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่เขาต้องทำแบบระมัดระวังเลยแหละ
กลัวสิกว่าจะได้แต่ละนิ้วหกชั่วโมงกว่าค่ะ
ถึงจะตัดแหวนตัดเหล็กออกจากนิ้วออกจากแขนได้
แล้วพอเอามาชั่งดูนะไอ้น้ำหนักเหล็กพวกนั้นน่ะ
เอามาชั่งดูหนักสองโลอะ
คิดดูสิผู้ชายคนนี้ก็อ่อนล้าอ่อนแรง
นี่ตอนตัดออกมาได้แล้วนะคุณผู้ชม
ทีนี้ก็ต้องรีบเอาตัวส่งโรงพยาบาลวังวิเศษ
ปรากฏว่าดูนิ้วมือเขาหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง

เพราะว่ามันโดนรัดจนเลือดมันไม่เดิน

เนี่ยเขาป่วยเขาป่วยทางจิตมานานแล้ว

เอาไอ้พวกแหวนเอาเหล็กอะไรเนี่ยมาใส่
นิ้วใส่แขนเนี่ยห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง
พอห้ามนะก็แอบใส่เข้าไปพอใส่เข้าไปปุ๊บ
มันมันไอ้ตัวแหวนตัวเหล็กมันเล็กใช่ไหม

คุณผู้ชมอย่าหาทำเลยนะคะแบบนี้
โอ้โหไม่รู้ใส่ไว้นานแค่ไหนแล้วเนี่ย